เพื่อการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ในโครงการที่จะได้ถวายพระพุทธนิมิตรศรีบัวบานนั่นเองครับ
นี่แหละครับพระพุทธรูปที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี้นะครับ
มีชื่อว่าพระพุทธมิมิตรศรีบัวบาน
ซึ่งองค์นี้หล่อมาจากพระพุทธรูปโบราณ
ต้นแบบที่มีอายุกว่าพันปี
ประดิษฐานอยู่ณวัดศรีประชานิมิตรจังหวัดชายภูมินะครับ
โดยคุณหญิงสุพัทราตันติพิพัฒนพงศ
ประธานชมรมแสงสองล่าบอกนะครับว่า
พระพุทธนิมิตศรีบัวบานนั้นมีลักษณะพิเศษ ห้า ประการ
ซึ่งไม่เหมือนที่ใดมาก่อนอันประกอบด้วย
เกษาเป็นรูปห้าแฉกหน้าตักห้านิ้ว
ผ้าห่มคลุมไหล่ไม่เหมือนพระพุทธรูปทั่วไป
ตรงผ้าพระหัดขออภัยฮะตรงฝ่าพระหัด
มีวงกลมสามวงซ้อนกันอยู่
และด้านหลังจะมีรูปดอกบัวบานอยู่
คาดว่าน่าจะเป็นองค์แทนของพระศรีอริยเมตรัย
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะครับ
ซึ่งการนำมาถวายที่วัดอมรคีรีในครั้งนี้
นอกจากจะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ทั้งสองพระองค์ทรงมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อีกด้วยครับ
ด้านของนางกรองทองนินกระจ่างผู้ประสานงานโครงการ
ถวายพระพุทธนิมิตศรีบัวบานบอกนะครับว่า
ทางวัดศรีประชานิมิตรจังหวัดชายภูมิ
ได้จัดสร้างพระพุทธรูปดังกล่าวทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด องค์
โดยตั้งใจจะนำไปประดิษฐานทั่วประเทศ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้ถวายไปแล้ว หก จังหวัด
และเตรียมจะนำไปถวายยังจังหวัดอื่น
เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาต่อไปนะครับ